นี่ตอนที่ยืนยืนกันอยู่หน้าบ้านนี่เห็นแล้วนะฮะนี่นี่จะวิ่งไปทางไหนนี่คุณยายอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะ
เจ็บนะครับ เดี๋ยวดูมุมที่รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันนี้วิ่งมาบนถนนนะฮะ
มันจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนี่ตรงนี้เห็นไหม
ชมครับนี่ฮะ คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันนี้นะครับ
ชื่อนายวินิตพุมภูคังนะฮะ
เสียหลักพุ่งชนบ้านของชาวบ้านริมถนนนะครับโดนไปสามหลังนะครับ
ในพื้นที่ตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่าความคืบหน้าในการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยมันยังไม่คืบหน้าเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ สองเดือนกว่าแล้วนะฮะนี่คือสภาพความเสียหาย
พุ่งเข้าไปในนู้นนะฮะ ตอนที่ต้องมาดึงรถออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านทั้งสามหลังแล้วก็คนเจ็บ ยังไม่ได้รับการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายนะครับ
มีหนึ่งใน คนที่ได้รับความเสียหายนะครับเป็นหนึ่งในเจ้าของบ้านสามหลังนี่ฮะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีตัวแทนของทางประกันภัยมาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
แต่เขาบอกว่าเขาจะให้เงินชดเชยตามที่แต่ละหลังหรือว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับความเสียหาย
ซึ่งทั้งสามหลังพอได้รับคำตอบมาแล้วไม่มีใครยอมรับเลยนะฮะ ค่ะ
เพราะเขาประเมินมาให้มันต่ำกว่าความเสียหายที่แท้จริงเป็นอย่างมาก
อยากให้ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยชดเชยค่าเสียหายให้มันเหมาะสมกว่านี้
แต่ทางประกันภัยเขาก็ยืนกรานว่าเขาจะจ่ายให้เท่านี้เลยตกลงกันไม่ได้
ล่าสุดก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปยื่นร้องไว้กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
เพื่อให้ช่วยเหลือแล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย
นี่ระยะเวลาสองเดือนที่โดน รถชนบ้าน มันไม่มีความคืบหน้าเลย
ก็ทางฝ่ายคู่กรณีฝั่งก็ยังไม่เห็นเลย ตั้งแต่วันเกิดเหตุมีแต่ตัวแทนประกันเข้ามา คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่แสดงความรับผิดชอบ คือรถชนบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะเนี่ย